ท่านผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์อยู่เรื่องหนึ่งนะฮะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
วันนี้ก็มีการชี้แจงออกมาจากส่วนต่างนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลประจันตคามที่ปราจีนบุรี
จับภาพผู้ป่วยคนหนึ่งนะครับ
ที่เขาไม่พอใจเพราะว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บ
ลักษณะเหมือนกับว่า นิ้วเท้าด้านขวาเนี่ยขาดเลยนะ
ค่ะแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาเข็นรถให้

โอ้โหแล้วเขาทำยังไงไปดูนะฮะ
นิ้วผมขาดโอ้โห ไม่มีคนเข็นเลยเหรอ?
ฮะ โธ่

นิ้วผมขาดเนี่ยมีใครจะทำแผลให้ผมไหมครับ มี

กูไม่เข้าเดี๋ยวมึงเจอกูเลย

เดี๋ยวโทรเรียกตำรวจอย่าเพิ่งไปขอชื่อนามสกุลด้วย

เป็นญาติใช่ไหม
โอ้โห นี่ขนาดนิ้วเท้าขวาขาด

พอโมโหนี่ลุกเดินเลย

เขาก็อ้างว่าไม่มีใครมาเข็นให้
แค่นั้นไม่พอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยังพูดแบบ
ไม่ดีพูดแรงอะไรแบบนี้

ไม่มีใครมาทำแผลเลยเหรออืม
เจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็ตะโกนกลับ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยรู้ชื่อก็คือ
นายพีรพัฒน์สวัสดิ์วงอายุยี่สิบสองปี
เขาเกิดอุบัติเหตุจนนิ้วเท้าขวาขาด
ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลประจันตคาม

พอเขาลงจากรถมานะฮะรถกระบะที่มาส่ง
ก็นั่งรถวิวแชร์ของโรงพยาบาล
ก็ต้องพยายามเข็นรถมาเองมาจนถึงห้องฉุกเฉิน

คือปกติเราจะเจอที่บริเวณด้านหน้าใช่ไหม

เพราะว่าพอรถกระบะมาส่งแล้วเขาไม่มีใครมาคอยดูแลเขา

ใช่เป็นทางลาดสำหรับรถวิวแชร์ใช่ไหม

อันนี้น่าจะเป็นพวก ญาติคนไข้หรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้แหละ

เขาก็มาเปิดประตูให้จนถึงห้องฉุกเฉิน
ใช่ไหม พอถึงปากทางห้องฉุกเฉินแล้วอ่า
ผู้ชายเสื้อม่วงคนนี้เขาก็ช่วยเข็นต่อให้
มีเสื้อส้มอีกคนหนึ่งเข้ามา
ทีนี้พ่อหนุ่มคนนี้ก็เริ่มโวยวาย ใช่
ก็เป็นอย่างคลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นายพิรพัฒน์สวัสดิ์วงอายุ
ปีนะเนี่ยคนเจ็บนะไม่มีคนเข็นเลย
นิ้วผมขาดมีใครทำแผลให้ผมไหมครับอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ออกไปด้วยการชกไปที่ประตู
กระจกห้องฉุกเฉินนี่แตกระจายเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสพประจันตคาม
เรียกตัวนายพีรพัฒน์มาสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาที่โรงพักแล้วนะฮะ
เพราะถือว่าทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
นี่ครับนายพิรพัฒน์ สวัสดิ์วงศ์ก็มาพร้อมกับไม้เท้าเลย ค่ะ
เจ้าตัวเขาก็สารภาพว่าเขาโมโหจริง
โมโหที่เจ้าหน้าที่พูดจาไม่ดี
เพราะตั้งแต่เขาลงจากรถเดินลงจากรถ
ไปเอารถวิวแชร์ของโรงพยาบาลเข็นขึ้นไปเองจนถึงห้องฉุกเฉิน
ไม่มีพนักงานสักคนหนึ่งมาช่วยเขา
พอถามเขาว่านิ้วผมขาดมีใครล้างแผลให้ผมไหม
พยาบาลที่อยู่ในห้องฉุกเฉินก็พูดตอบกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ว่า มีอย่างนี้ มีหรือมึงอะไรก็ไม่รู้เราก็ได้ยินเสียงกล้องนะ

ด้วยความเจ็บเขาก็โมโหที่เจ้าหน้าที่พูดจาไม่ดี
ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นต่อยกระจกห้องฉุกเฉินแล้วก็ออกจากห้องไป
ก็โมโหครับเพราะว่าเขาพูดเหมือนผมไม่ใช่คนเจ็บอะครับ
แล้วเขาเป็นหมอเขาน่าจะมีจัญญบันมากกว่านี้ครับ
ในห้องฉุกเฉินมีครับ มีคนพยาบาลประมาณสามสี่คนครับ
เขาเฉยเขาบอกว่ามึงนั่งรอตรงนั้นก่อน
ใช่ครับ ผมก็เลยโมโหคำว่ามึงนั่งรอตรงนั้นก่อนนี่แหละครับ
ผิดครับผิดในสิ่งที่ทำตรงที่ทำกระจกเขาแตก
แต่ความตอนนั้นคือความรู้สึกผมคือ ผมคนเจ็บอะครับ
น่าจะแบบมาดูผมบ้างหรือว่าพูดกับผมดีก็ได้
ไม่น่าจะขึ้นมึงขึ้นกูครับผม
เพราะว่าผมก็เป็นคนเจ็บนิ้วผมก็ขาดด้วย

ตามข่าวนี้บอกว่าพอจากโรงพยาบาลไปก็
บอกจะไปโรงพยาบาลอื่นนะสงสัยไปรักษาที่อื่นหรือยังไงต่อเนี่ย
ก็นายพิรพัฒน์ก็ฝากขอโทษเจ้าหน้าที่
หรือไม่ก็ต้องอธิบายขั้นตอนการรักษา
ไม่ใช่ให้ทำแบบนี้คือเขาต้องมา ช่วยเหลือตัวเอง
ไม่ใช่ให้นั่งรอโดยไม่ชี้แจงอะไรเลย ก็เรื่องพูดจา แบบว่าให้มีอยากให้มีจรรยาบรรณมากกว่านี้ครับเวลาคนมาก็ให้มา take care คนเจ็บคนป่วยนะไม่ใช่ว่าจะให้เขาแต่นั่งรออย่างเดียว
เขาก็เจ็บมากเจ็บน้อยไม่ไม่เหมือนกันนะครับอยากให้ใส่ใจเรื่องนี้หน่อยแล้วคำพูดคำจาเขาพูดไม่ค่อยไม่ค่อยดีครับ อืมคือตำรวจบอกว่าพอเขาก่อเหตุแล้วนะนะ

ชกประตูห้องฉุกเฉินจนแตกเสียหายเนี่ย
แล้วได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ขับรถไล่ตามนะ

ก็เอามาสอบสวนก่อนแล้วก็ส่งไปที่
โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศที่อำเภอเมืองประจินบุรีก่อน
แล้วก็รักษาอาการแล้วก็มาแจ้งข้อหาอีกครั้งหนึ่ง

ก่อนหน้านี้เนี่ยนะมีผู้ชายอายุสี่สิบสี่ปีมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เหมือนกัน
ว่าถูกนายคนนี้นายพิรพัฒน์เนี่ยทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่นายพิรพัฒน์จะไปก่อเหตุที่โรงพยาบาล
เขามีสองคดีซ้อนคดีกัน
นายแพทย์พงศธรสร้อยคีรีผู้มนุยการโรงพยาบาลประจันตคาม

คนไข้มานอกเวลาราชการ

ซึ่งช่วงเวลานั้นเจ้าหน้าที่ ไปปฏิบัติตามจุดบริการต่าง
แล้วยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแล

กำลังสอบสวนเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ครับ
บริการณขณะนั้นตอนคนไข้มานะครับสองเนี่ยคือดูเรื่องการควบคุมอารมณ์ ของเจ้าหน้าที่ก็
ของคนไข้เนี่ยก็คือว่ามีการควบคุมอารมณ์ให้ดีคงต้องใช้สติในการปฏิบัติงานให้ดีมากกว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังการสอบ
สวนอยู่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างปกติเนี่ยเราจะทำงานตามคุณภาพของของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ซึ่งจะมีการประชุมอยู่ต่อเนื่องนะครับ
แต่อันนี้เมื่อเกิดข้อผิดพลาดไป
เราก็ต้องเอาข้อผิดพลาดที่เป็นความเสี่ยงเนี่ย
ไปปรับปรุงบริการให้ดียิ่งขึ้นคือหาหาสาเหตุว่าสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร นายพิรพัฒน์
ก็ถูกแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะฮะแล้วก็ เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้ทาง ท่านผอ.เขาก็ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่